สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ
เย็นวันนี้เจอเจอกับเราสองคนค่ะคุณพลอยและดิฉันใบตองค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะต้องบอกว่าบันเทิงไทยรัฐของเรามีประเด็นร้อนครบรอบทุกเรื่อง
ฝากคุณผู้ชมกันเช่นเคยเริ่มกันตั้งแต่ต้นสัปดาห์นี้ต้องบอกว่ากระแสในโลกโซเชียลเนี่ย
ร้อนแรงร้อนแรงมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียกร้อง
เรื่องของเงินค้าง เรื่องของหนี้สินนะคะ ถูกต้อง เยอะแยะมากมายเดี๋ยวไปดู
หาคนรักนอกจากจะตามหาสุนัขแล้วก็ยังมีเรื่องหนี้นี่แหละที่เขาประกาศตามหา
หนี้เนี่ยแหละถือว่าเป็นปัญหาใหญ่เลยคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องอีรุงตุงนัง
เรื่องของการหนีหนี้ไม่จ่ายค่าเช่าบ้านคือตลอดทั้งวันในโซเชียลเนี่ย
เขาตามหากันให้ควักเลยว่าคนคนนี้คือใคร และเนี่ยค่ะเขาบอกใบ้มาว่าเป็นพระเอกวิกมากสี
หนีค่าเช่าห้องไม่จ่ายไม่พอทำลายข้าวของพังยับเยินแบบที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนี้อยู่นะ
ที่สำคัญเจ้าของเฟซบุ๊คท่านหนึ่งเขาบอกว่าดารานุ่มคนนี้เป็นนุ่มนะ
ดารานุ่มคนนี้กำลังจะมีละครกับนางเอกดังร่วมช่องที่เพิ่งแต่งงานแถมเพิ่งไปเที่ยวญี่ปุ่นมาช่วงปีใหม่นี่เอง
ใบ้ไปใบ้มาเนี่ยค่ะคุณผู้ชมหวยก็ไปตกอยู่ที่หนุ่มคนนี้ค่ะหนุ่มเหมภูมิพาดิตจริงไม่จริงไม่รู้อันนี้ตอบไม่ได้
แต่ว่าหลักฐานหลายๆอย่างเขาบอกว่าเอ้ยมันใกล้เคียงกับคนนี้นะคะแล้วก็มีอีกหนึ่งข่าวก็คือพระเอกหนุ่มอั๋นชยพลฝากข้อความผ่านโซเชียลมาผ่านสื่อมาบอกว่าโดนผู้รับเหมาก่อสร้างเบี้ยวตังไปอีก
อ้างโน่นอ้างนี่หนีหายเฉยเลยหาตัวไม่เจอ
อันก็มีการโพสต์ชื่อนามสกุลเสร็จสับเลยนะ
ประกาศด้วยว่าพี่อย่าหนีเลยไม่งั้นเรื่องถึงตำรวจแน่
เอาเป็นว่าขอให้เคลียร์จบแบบเคลียร์ทั้งสองกรณีก็แล้วกันนะ
จะได้ไม่เป็นปัญหาอีรุงตุงนังกันไป
อย่างกรณีผู้รับเหมาหนีเนี่ยดาราหลายคนเคยเจอ

แต่ว่าอันนี้รู้ทั้งชื่อทั้งนามสกุลนะพี่นะ
ถ้าพี่แบบตามข่าวหรืออะไรแบบนี้ติดต่อกลับมาหน่อย
ใช่ โพสต์ตามหากันขนาดนี้ อย่าหนีไปเลย
แต่ต้องบอกนะเดี๋ยวนี้เนี่ยดาราเนี่ยเขาใช้สื่อโซเชียลมีเดีย
เขายังใช้สื่อตรงนี้เป็นกระบอกเสียง
ในการที่จะตามหาทวงหนี้อะไรแบบนี้
เยอะมากนะนี่ก็ตามหาเรื่องของความเสียหายด้วย
ความเสียหายที่เกิดขึ้นดาราคนนั้นคือใครยังไง

แต่เราก็ยังไม่ระบุนะว่าใช่คุณเห็มจริงหรือเปล่านะคะ